เรามองกันต่อที่เหลือวันนี้เนี่ย

วางแผนการลงทุนปรับกลยุทธ์อย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ

ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะฮะท่านผู้ชมติดตามเนี่ยดูแวดวงการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ
ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มรู้สึกเงียบๆนะฮะพี่เนท อ่า
จริงเป็นทั่วโลกนะไม่แค่เฉพาะตลาดไทยนะ
ในวันที่ สิบสี่หรือสิบห้า ที่ประชุมนะครับว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
แน่นอนว่าเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีผลสำรวจออกมาว่าโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย
ในรอบวันที่ สิบห้า มีนาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณหกสิบ
อ่าแต่ตอนนี้เป็นยังไงละ แต่หลังจาก หลังจากเยเลนพูดไปครั้งล่าสุดน
เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ดูดีอาจจะต้องไม่แน่อาจจะต้องปรับขึ้นหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้โอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเนี่ย
จริงๆค่อนข้างใกล้จะชัวร์แล้ว นะครับ ก็น่าจะชัวร์
เพราะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดเจ็ด จุดนะ ครับ
ลบนิดหน่อยนะครับลบประมาณสามจุดกว่าๆนะครับ
แต่วอลุ่มตลาดเนี่ยเทรดที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านนะครับ
ต่างชาตินี่ขายออกมาสุทธิ สองพันสี่ร้อย ล้านนะ ครับ
นักลงทุนสถาบันเป็นผู้ซื้อ พัน กว่าล้านนะครับอ่ายังเป็นคนซื้ออยู่ครับผม

ก่อนหน้านี้นี่ช่วงต้นปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยเทรดประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น ล้านนะ นะครับ อืม

โอ้โหแสดงว่าแผ่วลงมาพอสมควรนะฮะ แผ่วมาพอสมควรนะครับ
ก็คือคนไม่ค่อยลงทุนแล้ว นะครับ อาจจะ อืม จริงๆก็
รอ ก็ทิศทางเดียวกับต่างประเทศนะครับ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าตลาดต่างประเทศเนี่ย
ก็เริ่มอาจจะปิดบวกลบไม่มากแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นหลายหลายฝ่ายเนี่ยก็รอในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดลองมาดู ในสินทรัพย์ที่น่าจะเป็น

จะมีผลกระทบต่อสินทรัพย์บางกลุ่ม
โดยเฉพาะอย่างทองคำนะครับเราเห็นว่า ชัดมาก

ครับเพราะฉะนั้นทองคำต้องเรียนว่า
ถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหนึ่งนะฮะที่นักทุนเวลา
แต่ถ้ากลับข้างกันฮะถ้าเกิดคนมองว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ย

ว่าทองคำเนี่ยเวลาลงทุนระยะยาวเนี่ย
อื่นนอกจากส่วนต่างของราคาเท่านั้นนะครับ
มา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นคนก็ต้อง ไปหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น ครับผมใช่ ครับอืมอ่

เพราะว่าต่ำกว่า สามสิบห้า บาทนะ

ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็อ่อนค่าลงไป

มันมีกระแสเงินลงทุนเนี่ยออกจากเงินบาทกลับไปดอลลาร์
นั่นแหละเงินดอลลาร์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย

ครับ นะครับก็เลยให้ทำค่าเงินของเราเนี่ยอ่อนค่าลง อืม
วันนี้น้องมาร์คเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชม
วันนี้นะฮะก็เนื่องจากในช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสปีที่แล้วนะ
เราจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยบริษัทจดทะเบียนต่างๆในตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มทยอยประกาศ
ผลประกอบการออกมาน่าจะครบถ้วนแล้ว
ซึ่งเราก็มาสรุปให้ดูครับในเซ็ตห้าสิบเนี่ยนะฮะว่า

ก็คือ ห้าสิบ อันดับบริษัทแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด

ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
บริษัทใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยบริษัทได้นะครับ
แต่เขาจะมีการคัดเลือกว่าบริษัทเซ็ตห้าสิบนี่มันคืออะไรบ้างน้องมาร์ค
ก็คือเอา ห้าสิบ ตัวแรกที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละ

นึกภาพนะเราเดินไปทำธุรกิจที่ไหนก็จะเห็นบริษัทเหล่านี้แหละ
นะครับอันดับหนึ่งนี่คือใหญ่สุดๆก็คือปตท.

นะครับต้องก็ต้องเรียนว่าปตทเป็นบริษัทที่ทำด้านของน้ำมัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของผลกำลีกำไรก็ขึ้นไปตามไปตามราคาน้ำมันในตลาดโลกอยู่แล้ว
นะครับก็อยู่นี่เขาบอกว่าปตทนี่กำไรปีที่แล้วนะสุทธิ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าล้าน โอ้โห
แต่ถ้าลองไปดูปีก่อน ประมาณ สองหมื่น ล้านเองนะครับ
เพราะว่าช่วงปีก่อนนู้นเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวลงมาแรงนะฮะ
แต่ว่าพอ ตอนที่ราคาน้ำมันมันปรับตัวลงมา
เนี่ยผมว่ากปตทก็ต้องมีการเก็บสต็อกน้ำมันไว้ในคลังบ้าง
ซึ่งพอราคาน้ำมันมันกลับทิศมาเป็นขาขึ้นในช่วงปีที่แล้วนะ
หกเนี่ยนะครับก็จาก สามสิบ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นคนที่สต็อกน้ำมันไว้ของปีที่แล้วเนี่ย ยิ้มเลยนะ ครับ โอ้โห

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สิบ อันดับที่กำไรเติบโตสูงสุดเนี่ย
ตัวนี้เป็นกลุ่มพลังงานหมดเลยนะฮะ

ผมว่ากลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร อ่า
แต่ถ้าพอมาดูฝั่ง loss บ้าง top loser นะฮะเราจะเห็นว่า
ก็คือไม่โตเท่าไหร่ ถดถอยลงนะครับ ก็คือถดถอยไปขนาดไหน ไม่โตเท่าไหร่เนี่ย
กำไรนี่หายไปเยอะ นะครับ ครับ กำไร หายไปเยอะ Advance นี่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้นี่ถ้
ของดอกเบี้ยขาขึ้นถูกไหมฮะ ต้อง เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บ กลุ่มธนาคารนี่โอ้โหต้องได้อานิสงส์แน่ ครับ
ส่วนต่างดอกเบี้ยไปปล่อยกู้ได้มากขึ้นนั่นเอง
นะครับนี่เราก็เลยเอาข่าวดีไปฝากท่านผู้ชมว่า
กลุ่มไหนโตไม่โตธุรกิจคุณจะเห็นว่าเป็นธุรกิจใหญ่ทั้งนั้นเลย

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือผลกำไรของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง

ครับนี่คือทั้งหมดของครอบครัวบัวหลวงในช่วงนี้ครับ